คือกรรมการเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้มีเขาเรียกว่าวินิจฉัยสิทธิ์ขาดอะ

คนที่ตัดสินผู้ห้ามบนเวทีเอางี้ดีกว่า
คือมองดูแล้วเนี่ยคืออย่างพวกกรรมการที่พี่บีรู้ดีก็คือว่าเขาจะรู้จักนักมวยดี
เขารู้ว่าคนนี้ปกติเคยใช้เท้ามากกว่านี้
เคยออกหมัดมากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะครับ
วันนี้อาจจะแปลกอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ
ตั้งคณะสอบมวยคู่เอกซึ่งทางไทยรัฐก็ไม่นิ่งนอนใจ

แล้วก็ในอาทิตย์นี้เนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณเอกชุมพร
คุณทรงชัยรัตนสุบันนะครับโปรโมเตอร์เนี่ยก็ได้พูดคุยกับนักมวยทุกคู่เหมือนกันว่า
ยังไงก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

นะครับเพราะว่ามุมมองของกรรมการเนี่ยเขาวินิจฉัยตรงนั้น

สำหรับโปรแกรมการชกในสัปดาห์นี้
ครับแต่ว่าเขาบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยวิกแตกหมดแล้ว

อย่างกิ่งซางเล็กมาเอง
ค่าตัวแสนสองนี่เป็นมวยเด็กอายุสิบห้าที่ค่าตัวแพงที่สุดแล้ว
ในประติศาสตร์นะครับเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่อายุสิบห้าค่าตัวยังไม่ถึงขนาดนี้

ใช่ครับวันนั้นดูการชั่งหนักกันหน่อยนะครับ
ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยแต่ละคนสภาพร่างกายเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ที่หนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์
เพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิมเนี่ย
ชั่งหนึ่งร้อยสิบสองนะครับลดไปหนึ่งปอนด์
ขณะที่ยอดขุนพลวอยืนยงมาพอดีพิกัด
ส่วนพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่สองยอดฟ้าสมหวังไก่ย่างมาหนึ่งร้อยหกนะครับ
ลดไปหนึ่งปอนด์เจอกับเมืองชนเล็กพอสนทองมาพอดีพิกัด
คู่รองพิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์ต่อน้ำหนัก สอง ปอนด์นะครับ
กับ ร้อยแปด ทางแสนธนงเนี่ยต่อน้ำหนักครับมา หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งปอนด์
ขณะที่เชอรี่ดวงใจพ่อนะครับมาหนึ่งร้อยเก้าลดไปหนึ่งปอนด์ครับ
ส่วนคู่เอกพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ
กิ่งซางเล็กเนี่ยมาหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยเก้าลดไปสองปอนด์ นะครับ ค่ะ
จะตอบหนักให้กับทางเดชฤทธิ์ ตอเตลกุล ช่าง หนึ่งร้อยสิบสอง ลดไป สาม ปอนด์เลยนะครับ
ลดให้เหลือหนึ่งร้อยเก้าปอนด์โอ้สภาพนี้อาจจะอาจจะมีโซมียุบให้เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ
อัธชัยซูจีบะหมี่เกี้ยวมาหนึ่งร้อยสองพอดีพิกัดแล้วก็ออสน้อย
อ่าวทะเลบางเสร่นั้นก็มาพอดีพิกัดเช่นเดียวกัน
และปิดท้าย หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะครับจงอางศึกสจปาทอง
ปอนด์พอดีพิกัดเจอกับแสงอาทิตย์ลูกเขาแดงก็พอดีพิกัดเช่นเดียวกันครับ
กับสองคนนี้ก่อน ครับ นะฮะข้อมูลจากสองกูรู นะฮะ ครับ คุณเอกชัยนะครับรออยู่แล้วนะครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราสองคนนะครับเอกชัยผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

มวยแข็งแกร่งทรหด ปั้มตีรุนแรง มีฮึดตลอด เป็นมวยนักชกขวัญใจมหาชนเหมือนกัน หน้าเสือแรงเชียร์ดีกว่า อ่า อ่า
ส่วนเดชฤทธิ์นี่เ ป็นมวยรุ่นพี่มวยจังหวะเตะเข่าปั้มตีรุนแรง ครับ
ไอ้ก็เกรดมวยถือว่าผ่านมวยมาก่อนผ่านมวยขึ้นมาก่อน
ทางด้านกิ่งกิ่งซาง ตอนนี้เบียดไปแล้วนะครับ ผมว่าจะแพ้กิ่งซางครับให้ใคร
ครับผม อ่า ครับลูกแข็งแกร่งครับ
แต่ว่ากิ่งซางเล็กวันนี้ก็ไม่ง่ายนะครับเก่งกว่าก็จริง
เจอนักชกรุ่นพี่ส่วนคู่รองของรายการนะครับ
แสนธนงต่อศิลาชัยมิสเตอร์น็อกเอาท์ประจำเวทีนี่มาแล้วนะครับ

เป็นนักชกที่เตะขาต่อยหมัดรุนแรง

เที่ยวนี้ก็มาชกกับเชอรี่ก็เคยน็อกเชอรี่มาแล้ว

เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับ

แต่ว่าแสนอนงไฟล์นี้ก็ต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ

ส่วนคู่ที่สองของรายการนะครับยอด
สมหวังไก่ย่างเจอกับเมืองชนเล็กพอสวนทองครับ
ครับชอบไปที่ของสูงครับ

คู่แรกครับเพชรเมืองย่าจากกับยอดขุนพล

ครับผมทั้งหมดก็คือทีเด็ดที่นำมาฝากกันนะครับ

จดกันทันอยู่แล้วก็พอจำกันได้นะครับว่าข้อมูลที่ทั้งสองท่านนั้นเตรียมเอาไว้เป็น
อย่างไร ใช่ ติดตามความมันกันต่อเลยนะครับ หลังจากจบรายการของเรา ย้ำอีกครั้งหนึ่งกติกา วันนี้ ย้ำอีกครั้งคำถามประจำสัปดาห์นะคะเข้าไป
ตอบในแฟนเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์บอร์ดเหตุผล สาม ข้อที่ประทับใจทีมบุรีรัมย์นะคะ รีบตอบเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะประกาศ ผลแล้วก็จะได้
ทราบกันว่าใครที่จะได้ตัวรางวัลนะคะมีทั้งหมด

แล้วพรุ่งนี้ไปชมการแข่งขันฟุตบอลด้วยกัน อ่าครับนี่ก็คือ

พบกันใหม่ทุกวันเสาร์สดบ่ายสองถึงบ่ายสามวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดี